เอาละค่ะเดี๋ยวเรายังจะติดตามบรรยากาศนะคะที่อีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นโดยในวันนี้นะคะสำหรับ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในวันนี้เนี่ยประชาชนเองต่างก็ไปจับจองที่นั่งกันบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง เพราะว่าก็ยังอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญนี้
รวมถึงประชาชนอีกหลายคนนะคะก็อยากที่จะเฝ้ารอชมริ้วขบวนพระราชอิสริยยศ ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หกในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
คุณกมลวันการิพัฒน์รายงานสดมาจากด้านหน้าจุดคัดกรองท่าช้างค่ะ ติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะประชาชนทยอยเข้าจุดคัดกรองฝั่งท่าช้างเพื่อที่จะเข้าไปจับจองพื้นที่บริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
เพราะต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระบรมอัฐิในหลวงรัชกาลที่
เก้า สิบหกนาฬิกาวันนี้ค่ะในงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิในหลวงรัชกาลที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ประชาชนมาจับจองพื้นที่หน้าพระบรมมหาราชวังกันเต็มพื้นที่เพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งในงานพระราชพิธีด้วย
รัชนีโกศลกิจชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพาคุณแม่วัย เก้าสิบเอ็ด ปีมาอยู่ที่บริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวัง
เพื่อร่วมตั้งจิตอธิษฐานในระหว่างที่มีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิ
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
และจะพาคุณแม่มาเข้าร่วมรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หกในวันพรุ่งนี้
ซึ่งถือเป็นริ้วขบวนสุดท้ายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ตั้งใจเอาไว้เต็มที่ว่าจะทำให้สุดกำลังสามารถว่าอยู่ร่วมพิธีให้ครบทั้งหมดค่ะ
เท่าที่เราจะมีกำลังความสามารถ รวมทั้งอัตภาพร่างกายของคุณแม่จะรับได้ไหว ค่ะ
เช่นเดียวกับวราพรพัววิมลชาวบางลำพูบอกว่าพรุ่งนี้ตั้งใจจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรอชมพระราชพิธี
และในวันนี้ได้ไปดูสถานที่จริงแล้ว
ความตั้งใจตั้งใจจะมาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็จะไปอยู่ตรงหน้าวัด

ดูจากที่เขาไปตั้งสังเกตแล้วก็ถามจากเจ้าหน้าที่
ก็เราก็เลยจะทราบว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนได้ดี
ที่ว่าพระองค์ท่านจะต้องเสด็จเข้าก็ต้องเป็นบริเวณหน้าประตูพระอุโบสถ
เราเข้าถึงตรงไหนได้เราก็จะเข้า เข้าไปรอก่อน ประชาชนที่ผ่านประตูคัดกรองฝั่งท่าช้างส่วนใหญ่จะมาซึมซับบรรยากาศค่ะภายในบริเวณพระ
บริเวณด้านนอกและนำดอกไม้สดเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการปิดการจราจรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
เพื่อที่จะเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หก
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากบริเวณจุดคัดกรองท่าช้าง